เวลาแห่งความสุขคือเวลาที่ได้ล้อมวงกินข้าวกันในครอบครัว
ครอบนี้ครอบครัวนี้ตอนแรกก็ดูมีความสุขครับ
ปิ้งย่างกันเธอปิ้งให้ฉันฉันปิ้งให้เธอ
แต่ปรากฏว่าสักพักเดียวครับ
ไฟมันลุกจากเตาวงแตกเลยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะวงแตกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้โหนั่งกินปิ้งย่างกันน่าอิจฉาครับคุณผู้ชมครับ
ข้อความในโพสต์ระบุว่าเนื้อย่างแต่คนเกือบสุก
แฮชแท็กเจ๊เหมียวขี่พายุทะลุฟ้านะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะดูเตานะ นะฮะ
อยู่ดีนะครับไฟมันช็อตออกมานะฮะ
เห็นเป็นประกายไฟชัดเจนแล้วเยอะด้วย
ในคลิปจะเห็นว่าครอบครัวนี้ล้อวงปิ้งย่างกัน
มีกระทะไฟฟ้านะครับแบบสองระบบคือ
ตรงกลางมันใส่ใส่น้ำได้นะทำเป็นน้ำซุปได้
แล้วก็รอบก็เป็นวงกลมใช่ไหมปิ้งย่างกัน
เด็กก็ล้อมวงสนุกสิปิ้งย่างแบบนี้
ไฟฟ้ามันช็อตครับคุณผู้ชม
ไฟฟ้าช็อตวงแตกฮะนะครับ
กรูดกันไปอยู่ที่ประตูกันหมดเลยนะครับ

คอมเมนต์แบบขำบอกว่ามีวิทยายุทธ์กันทั้งบ้าน
โดยเฉพาะน้องแมวที่มีวิชาตัวเบาพุ่งพลวดหนีก่อนใคร
บางคนแนะนำว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

บางคนก็บอกว่าดูแล้วเตาไม่น่าจะมีปัญหา
ที่มีปัญหาอาจจะเป็นเกิดจากที่ปลั๊กพ่วงมากกว่า
เพราะถ้าปลั๊กพ่วงไม่ดีไม่มีมาตรฐาน
เวลาใช้ไปนานครับมันร้อน
ร้อนคราวนี้ช็อตครับคุณผู้ชม
แต่ว่าเจ้าของคลิปนะฮะมาคอมเมนต์นะครับ
ทีมงานตรวจสอบไปก็บอกว่า
จริงแล้วมันไหม้ที่สายครับ

สายตัวที่เสียบกับตัวกระทะครับ
มันไหม้ตรงจุดนั้นนะครับ
บางทีพอไอ้สายแท้มันหายเนี่ยบางบ้านไปหา
ไปหาซื้อสายที่ไม่ได้มาตรฐานมา

นี่แหละค่ะอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ต้องหมั่นตรวจสอบ
แล้วก็ใช้ของที่ได้มาตรฐานด้วยนะคะ